หมาของเพื่อนบ้านฮะแล้วก็ไม่ใช่หมาแบบพุดเดิ้ลอะไรอย่างเงี้ย
เป็นพิษบูนะฮะนะครับหลุดออกมาจากบ้าน
แล้วก็กระโจนกัดผู้ชายคนหนึ่งครับ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดนั้นบันทึกนาทีที่เกิดเหตุไว้ได้ครับ
คุณผู้ชมครับ คือผู้ชายในคลิปเขาบอกว่าหมามันเห่าอะครับก็เลย

พยายามกระโจนใส่ โอ้เจ้าของ
ใช่จะกัดให้ได้เลยนะทาง

หนีครับเข้าไปตรงพงหญ้าครับด้าน

มีจังหวะที่ล้มนะครับเจ้าพิษบู
พยายามจะกัดบริเวณหน้าท้องครับ

ชีวิตเลยครับช่วยจับแยกมัน
ออกไป ชายที่ถูกหมากัดนะครับคุณธรรมรัฐ

ดีจังหวะที่หมากัด

เนี่ยเป็นรอยช้ำแล้วก็
มีรอยเขี้ยวนะฮะเป็นรอยเขี้ยวของ
หมานะครับหลังเกิดเรื่อง

แต่ว่าชดใช้ค่ารักษาพยาบาล
นะครับมีการขอโทษนะครับเป็นเงินทั้ง
สิ้นใน สามพันแปดร้อย บาท

ทุกอย่างก็จบลงด้วยดีฮะมีเสียงของผู้ชาย
ที่เคราะห์ร้ายคนนี้ให้ฟังครับ

อ่าโอ้โห